ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะก็ต้องใจเย็นจริง
บางทีมันเหมือนกับเรื่องไม่เป็นเรื่องถึงขั้นต้องรุมทำร้ายกันแบบนี้เลยนะคะ
มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ
ผู้ชายหกคนนะคะรุมทำร้ายผู้ชายคนเดียว
เตะทั้งต่อยทั้งถีบจนสลบคาถนน
นี่ โอ้โห หกหนึ่งเหรอ ใช่ค่ะ มีผู้หญิง จะพยายามเข้าไปห้าม
แต่ก็ห้ามไม่ได้ครับคนที่ถูกทำร้ายนี่สลบนิ่งไปกับพื้นเลยนะคะ
ภาพนี้ถูกแชร์ผ่านเพจข่าวสารเมืองปราการ เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม
หน้าร้านในซอยบางปูนครตำบลบางปูอำเภอเมืองสมุทรปราการ

แม่ของคนเจ็บบอกว่าเพื่อนลูกมาบอก
ว่าลูกถูกวัยรุ่นหกคนรุมทำร้าย
ตอนที่นั่งดื่มเหล้าเปิดเพลงในรถอยู่ที่หน้าร้าน
แม่บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
เขาก็นั่งกันอยู่ตรงนั้นแล้วลูกชายก็นั่งเปิดเพลงอยู่ในรถ
กลุ่มผู้ก่อเหตุไปขอเพลง

ก็เลยไม่ถูกใจรุมทำร้ายแบบนี้เลย
ตอนนี้ยังสลบอยู่นะคะเพราะว่าถึงขั้นผ่าตัดสมองเลยนะคะ
ก็จริงแล้วคนเจ็บกับคนก่อเหตุก็เป็นลูกค้าของร้านตรงนี้แหละ
แล้วก็เนี่ยมาทะเลาะกันตำรวจสพบางปูบอกว่ารู้ชื่อคนก่อเหตุหมดแล้ว
รอคนเจ็บพร้อมให้ปากคำก็จะออกหมายเรียก
แล้วก็ดำเนินคดีกับคนที่ก่อเหตุค่ะ
แต่อย่างนี้มันทำกันหนักเกินไปอะ เกินไป
ค่ะถ้าเกิดเป็นสาเหตุแค่นี้จริงนะไปขอเพลงเขาก็ไม่เปิดให้ถึงขั้นรุมสกรรมกันเลย ครับ